ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของค่าแรงกันบ้าง
คุณผู้ชมก็สามารถจะส่งข้อความผ่านทางไลน์ได้นะครับ

เพราะเมื่อวานนี้คอรมอลยังไม่ได้หยิบเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม

แต่ละท้องที่แต่ละจังหวัดจะปรับไม่เท่ากัน

ขึ้นเลยรอรับอยู่ค่าแรงที่จะขยับปรับขึ้น

นั่นหมายความว่าราคาต้นทุนสินค้าต่าง
ค่าครองชีพอาจจะต้องขยับปรับเพิ่มขึ้นด้วย
ไปฟังความเห็นของหลากหลายฝ่ายที่มองเรื่องนี้แตกต่างกันครับ
ไปดูกันที่กลุ่มผู้ใช้แรงงานที่บุรีรำกันก่อนนะครับ
ไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลนั้นจะประกาศปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ
รายจังหวัดตั้งแต่ ห้า บาทถึง สิบ บาท
เพราะเชื่อว่าอาจจะมีผลกระทบมากกว่าผลดี
นั่นอาจจะทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคนั้นราคาขยับแพงขึ้นนะครับ
ปัจจุบันนี้ค่าครองชีพก็สูงอยู่แล้ว
นี่คือสิ่งที่กลุ่มผู้ใช้แรงงานบุรีรำนั้นแสดงความเห็นออกมา
โดยในพวงกาลศรีรำอายุ ห้าสิบสาม ปี อาชีพรับงานก่อสร้างเนี่ย
บอกว่าปัจจุบันคนใช้แรงงานได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท
แต่ค่าครองชีพต่อวันนะครับไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาทแล้ว
นั่นหมายความว่าจะเหลือเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบร้อยบาทโดยประมาณ
จึงอยากให้รัฐบาลได้หาแนวทางแก้ปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นให้ปรับลดลงมามากกว่านี้
เพราะปกติกลุ่มผู้ใช้แรงงานไม่ได้มีงานทำทุกวันเหมือนกับพนักงานบริษัทหรือลูกจ้างประจำ
และหากเป็นไปได้ก็อยากให้ดูแลเรื่องของสวัสดิการให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงานเหมือนกับอาชีพอื่นๆด้วยนะครับ
นี่คือข้อเสนอหลังจากที่แสดงความเห็นไปในช่วงแรก
ขณะที่นางลำพึงทองเชิดอายุ สามสิบแปด ปีแรงงานก่อสร้างบอกเสียงเดียวกันเลยครับ
บอกว่าถ้าหากจะปรับขึ้นค่าแรงเพียงแค่ ห้า บาท
ผู้ประกอบการอาจจะใช้จังหวะแบบนี้ครับ
ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าให้แพงขึ้นไปกว่าเก่าอีก
แล้วบรรดาผู้ใช้แรงงานเองก็ต้องรับภาระนี้ต่อไป
คราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับฝั่งที่เห็นด้วย
นายอานนท์ทองเสนาอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
หัวหน้าคนงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างในจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า
พอจะยอมรับได้นะครับกับการขึ้นค่าแรงอีกวันละประมาณ ห้า บาท
เพราะแรงงานใหม่ไม่มีฝีมือจะได้รับค่าแรงคนละประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย บาท
เมื่อได้รับค่าแรงเพิ่มจะช่วยเพิ่มค่าครองชีพได้ในระดับหนึ่ง
แล้วก็เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเรื่องค่าครองชีพที่สูงขึ้นในขณะนี้
ดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งเสียงสะท้อนนะครับ
หลากหลายความคิดเห็นเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาครับ